ตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมหน่อยเพราะว่าอุณหภูมิอาจจะอุ่นขึ้น
เล็กน้อยนะครับรวมทั้งการเดินทางอาจจะมีหมอกหนา
ทำให้การขับขี่ยวดยานพาหนะนั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
ส่วนใครที่ลงใต้ครับต้องระมัดระวังฝน
เนื่องจากว่าฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่อง

ติดตามในช่วงจับตาเตือนภัยครับ

เพราะว่าสภาพอากาศเมืองไทยตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียว

แต่ว่าบริเวณทางตอนล่างฝนตกหนักเลยทีเดียว
เกิดจากอะไรพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงบ้าง

เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนครับ

จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับมวลอากาศเย็นนั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิทั่วไทยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับจะสูงขึ้นประมาณ
ตามมาก็คืออาจจะเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

สิ่งที่ต้องระวังก็คือขณะนี้เนี่ยนะครับ
มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ

กำลังเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย เน้นๆในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง จึงทำให้หลายจุดณขณะนี้เองเสี่ยงเป็นพื้น
แล้วก็ภัยต่างๆที่จะตามมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกันขึ้นบ้าง เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยของเรากันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เสาร์อาทิตย์นี้อุณหภูมิยังสามารถที่จะลดลงต่อไปได้อีก

ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นถึงหนาว

ในช่วง ห้าถึงเจ็ด ธันวาอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต

ช่วงกลางสัปดาห์อาจมีฝนตกบ้างในบางพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณตอนบนฝั่งตะวันตกนะครับ

ช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกัน
อุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ส่วนตามยอดภูครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับในวันพรุ่งนี้มีอากาศเย็นนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ส่วนวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดครับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้ครับอากาศเย็น
อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ภาคใต้น่าเป็นห่วงหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกเยอะเหลือเกิน

โอกาสการเกิดฝนถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ทั้งสองฝั่งเลย
กับมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนมากบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไป
ส่วนวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดโอกาสการเกิดฝนลดลงอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่นั้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรขึ้นไป
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
อย่างที่บอกว่าตอนนี้หลายจังหวัดเลยทีเดียว
ต้องระวังมีโอกาสเจอฝนตกหนัก
แล้วก็ภัยทางธรรมชาติอื่นที่จะตามมา
ช่วงวันที่ สองถึงสาม ครับได้แก่บริเวณจังหวัดสุราธานี
นครศรีธรรมราช พัทธลุง สงขลา ปัตตานี
ยาลานราธิวาสภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
ส่วนในวันที่ สามถึงสี่ ครับฝนตกหนักนั้นจะตกในบริเวณ
จังหวัดประจวบคิริขันชุมพรสุราชธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาระนอง

อุณหภูมิยังมีโอกาสลดลงเล็กน้อย
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ส่วนวันที่ สี่ถึงเจ็ด นะครับอากาศเย็นครับกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งสาม องศาเซลเซียต
ช่วงต้นสัปดาห์บางจุดบางพื้นที่ในกรุงเทพ
มหานครมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ

แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ